มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นอุทาหรณ์ที่คุณแม่คนนึงเขาบอกเขาโพสต์เอาไว้
ปกติพูดถึงโรงพยาบาลเราจะเห็น
เรียกว่าเป็นความคิดเห็นที่ทางลบเกี่ยวกับโรงพยาบาลรัฐค่อนข้างเยอะ
คราวนี้เป็นการชื่นชมโรงพยาบาลรัฐแล้วก็ต่อว่าโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
แม่คนนึงบอกว่าทรมานใจมากลูกสาวนอนไม่ได้
คือลูกสาวตัวบิดตัวงอเลยนะ
คือคุณผู้ชมนึกภาพเหมือนถ้าเราโค้งคำนับอะค่ะ

คือเขาไม่สามารถนอนตะแคงนอนหงายนอนอะไรได้เลย

พอปวดท้องหนักมากทั้งวันมีการไปอาเจียนด้วย

แล้วน้องต้องนอนในโรงพยาบาลแบบนี้
นอนท่านี้คุณผู้ชมท่าอื่นไม่ได้เลยเนี่ย

ลูกนอนไม่ได้ทั้งคืนมีอาการอาเจียนแล้วก็ถ่ายท้องด้วย
พามาโรงพยาบาลหมอจับแอดมิตรค่ะ

แล้วก็ให้ยาแก้ปวดกินเรื่อย
เป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในนครศรีธรรมราชนะคะ
หมอตรวจอาการแล้วบอกว่าลูกเป็นลำไส้อักเสบ ครับ
มิตรสองวันผ่านไปอาการยังไม่ดีขึ้น
ต้องกินยาแก้ปวดตลอดเวลานอนไม่ได้ได้แต่พับตัว
แม่ร้องไห้ทนไม่ไหวบอกหมออัลตราซาวได้ไหม

หมอบอกอันตราซาวไปมันก็ไม่เห็นอะไร

กระทั่งเข้าวันที่สี่น้องปวดท้องมาสี่วันยังไม่หายเลยค่ะ
สามีที่เป็นชาวต่างชาติไม่ทนแล้วอะ

ใช่ฮะหรือว่ารักษาทำไมไม่หายสักที

ตามหมอเจ้าของไข้บอกหมอไม่อยู่
โวยวายบอกไม่รอแล้วนะ
หมอวิ่งเท้าเปล่าลงมาหาพ่อเลยแล้วบอกว่า
มันเป็นอาการแบบนี้แบบนี้เดี๋ยวก็หายนะ
ให้ยาแล้ววินิจฉัยแล้วพ่อคนนี้บอกเลยบอกว่า
ฉันไม่สามารถทนเห็นลูกฉันตายที่นี่ได้ขอย้ายโรงพยาบาล
ผมจะย้ายโรงพยาบาลแต่ทางหมอก็ยังบอกอีกนะครับว่า
ถ้าไปโรงพยาบาลอื่นก็ไม่รู้นะว่าจะมีวิธีการรักษาดี
เท่ากับโรงพยาบาลนี้หรือเปล่าเพราะเราเป็นเอกชน
ซึ่งพ่อบอกไม่เอาแล้วไม่อยู่ที่นี่

ย้ายลูกไปโรงพยาบาลมหาราชโรงพยาบาลรัฐเลยค่ะ
ใช่ครับคุณเชื่อไหมไปวันเดียวหมอที่นั่นตรวจบอกว่า
ลูกสาวคุณในท้องมันมีของเสียตกค้างน้องถึงได้ปวดท้องมาก
คุณหมอสวนทวารให้น้องขับถ่ายท้องเสียออกมาทั้งหมด

ยิ้มแป้นเลยหายปวดท้องเป็นปลิดทิ้ง
วันเดียวกลับบ้านได้เลยเดินกลับบ้านเองด้วย
ไม่ต้องมานั่งตัวงอตัวพับอีก

วันที่โรงพยาบาลเอกชนหมดค่ารักษาไป หนึ่งหมื่นหกพัน บาท

ย้ายไปโรงพยาบาลรัฐสองวันหายฟรีทุกอย่าง
ถามว่าไอ้ของเสียมันตกค้างในท้องลูกได้ยังไง
แม่บอกว่าลูกสาวไม่ยอมเข้าห้องน้ำที่โรงเรียนเลย
เพราะว่ากลัวไม่สะอาดแล้วก็กลัวงู
ก็เลยอั้นเอาไว้กลับมาเข้าห้องน้ำที่บ้าน
ของเสียมันเลยสะสมแล้วก็ไปเกาะตามลำไส้เกาะตามอะไร

ทีมข่าวเราติดต่อไปยังโรงพยาบาลเอกชน

โรงพยาบาลบอกว่าตอนนี้รู้เรื่องแล้วตรวจสอบข้อมูลอยู่
ถ้ามีการชี้แจงใดเดี๋ยวแจ้งให้นักข่าวทราบเองค่ะ

เรื่องการวินิจฉัยผิดแม้ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนก็ตาม
แล้วก็ชื่นชมโรงพยาบาลรัฐนะครับ